เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ครับพี่กับ

น้องซอนเขากลับมาเพราะว่า เขาได้ข่าวว่าคุณแม่ป่วยนะครับ
ก็เลยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
มีโอกาสได้เจอพี่หนึ่งมีโอกาสได้เจอน้องไหม ผมจริงๆแล้ว
ไม่ครับผมผมติดถ่ายละครจริงๆครับ อืมมีมีมีโอกาสได้คุยทางโทรศัพท์หรืออะไรอย่างงี้
เจอเจอกัน เจอกับหลานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนสถานการณ์ครอบครัวจะดีขึ้นหรือเปล่าครับพี่หนุ่ม ก็
อดีตที่มันผ่านไปก็ปล่อยให้มันผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ
ก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็คืออยากจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้แล้วไง
เราก็เลยต้องมองถึง อนาคตอะไรเงี้ยมาถึงปัจจุบันว่า เราจะทำยังไง
จะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณแม่อะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ไม่สบาย
ก็กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือครอบครัวนะฮะก็คือ
ก็อยากจะให้เขาแข็งแรงอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้เต็มร้อยครับ
คุณแม่พอได้เห็นลูกเห็นหลานเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นไหมครับพี่หนึ่ง
ก็ดีครับดีเพราะว่ายังไงก็เป็นสายเลือดเนาะก็ก็ ก็ดีครับก็ก็รู้สึก ดีใจอะไรเงี้ย
ก็ผมผมกำลังใจของผมเต็มที่อยู่แล้วครับสำหรับครอบครัวเพราะว่าผมจะทำงานหนัก
แล้วก็ทุกครั้งที่กลับไปบ้านก็จะมีครอบครัวมีสามีมีมีภรรยามี ลูกๆคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ย ค่ะ
คนใกล้เคียง ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นกำลังใจผมตลอด
ได้บอกอะไรได้พูดคุยกับคุณจาซอนไหมครับพี่ เออยังยังยังไม่ได้คุยอะไรลึกๆกันนะครับ
ก็ก็ยังอยู่ในในในขั้นที่ปรับตัวกันอยู่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
จริง ๆ พอหลาย ๆ คนเห็นภาพเขาก็แบบเออดีใจที่แบบเห็นครอบครัวกลับมาแบบอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ที่มีให้กับครอบครัวผม
ก็ไม่ว่าจะเป็นในวงการนอกวงการคนใกล้ชิด ญาติสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่รัก

แต่ว่าเราก็ต้องพยุง พยุงไปให้ได้ให้ได้มากที่สุดให้ได้ ให้ได้ให้ได้ยืนยาวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างที่ผ่านมาคุณแจซอนมาแล้วสามีเขามาด้วยไหมคะ

สามีคุณแจซอนมาด้วยหรือเปล่า เยี่ยมคุณแม่ด้วยไหม
มาครับก็ก็มาแต่ไม่ได้เจอผมนะอย่างที่เรียนครับ

มใช่ครับใช่ครับเพราะว่า

คุณแม่ป่วยเป็นอะไรยังไง
เออคือย้อนไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะฮะ
ภรรยาผมมีอาการปวดท้องหนักมาก
แล้วก็ วันนั้นผมก็ติดถ่ายละครอีก
ลูกก็พาคุณแม่ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็คุณหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ช่องช่องท้องนะฮะ
ก็พบก้อนเนื้ออยู่สองก้อน
เราก็ได้ทำการผ่าตัดไปเรียบร้อย เราก็คิด
ผลปรากฏว่าคุณหมอยังยังไม่ให้กลับบ้านครับ
ก็บอกว่าขอเอาไปตรวจชิ้นเนื้อก่อนว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผลปรากฏว่าตรวจออกมาแล้วเป็น
ซึ่งลุกลามเยอะมาก
เราก็โอ้โห ตกใจ

โทรไปบอกลูกว่าเออให้กำลังใจนะยังไงก็บอกแม่
เดี๋ยวพ่อทำงานเสร็จแล้วพ่อจะรีบไปอะไรเงี้ย คุณหมอก็ให้แอดมิดแล้วก็เตรียมตัว
ทำการผ่าตัดใหญ่นะฮะ ซึ่งใช้เวลาหก หกชั่วโมงเศษ
นะในการผ่าตัดครั้งนี้เราก็โอ้โหใจไม่คอไม่ดีเลย
รู้ว่าจะเป็นตายได้ดียังไงอะไรเงี้ย จนกระทั่งเขาออกจากห้องผ่าตัดมา
คุณหมอก็ไม่ให้เยี่ยมให้กลับไปบ้าน รุ่งเช้าก็มาฟังผลเขาก็บอกว่า เอ่อ
เคสเนี่ยเคสที่ภรรยาผมเป็นเนี่ยเป็นมะเร็งที่เป็นเคสที่
แปลกน่าศึกษาอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่มีอาการบ่ง
บอกเลยนะครับไม่ น้ำหนักก็ไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทานได้เป็นปกติ
แล้วเป็นเคสที่แปลกมาก ซึ่งคุณหมอทำการผ่าตัดใช้เวลา หก ชั่วโมงเศษ
ซึ่ง หนักหนาสาหัสเหมือนกัน ก็ได้เอาเชื้อมะเร็งเนี่ย
ออกไปเท่าด้วยตาเปล่านะฮะ ออกไปหมดละ
ก็อาจจะลุกลามไปส่วนอื่นได้
ที่ยังออกไปส่วนหนึ่ง

ตอนนี้ก็พักฟื้นพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลประมาณแอดมิทยี่สิบกว่าวัน
แล้วก็หลังจากที่ออกมาภรรยาผมก็พักฟื้นนะเราก็ให้กำลังใจทำทุกอย่าง

พออยู่มาเกิดแพ้แพ้อาเจียนมีอาการอะไรอย่างนี้เราก็จะ
เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาล สามสี่ รอบนะฮะ
จนกระทั่งเราก็ปรึกษาหารือกันในครอบครัวว่าจะทำไงดีอะไรเงี้ย
ก็ได้คุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬานะครับเป็นมือหนึ่ง
ปรึกษาเรื่องเคมีบำบัด ทำคีโม
ซึ่งวันนี้เป็นทำคีโมเข็มที่สองนะฮะที่คุณหมอนัด
ซึ่งเราจะต้องทำเคมีบำบัดเนี้ยแปดครั้ง
นะฮะก็คือ อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรเงี้ย
ก็ใช้จ่ายก็สูงเหมือนกัน
เราก็สู้ เพื่อคนที่เรารัก

เพื่อนก็ให้กำลังใจทั้งนอกวงการทั้งอะไรก็โทรมา
คนที่รู้ข่าวก็ให้กำลังใจเราเราก็ขอบคุณอะไรอย่างนี้
แล้วก็มี สูตรอาหารอะไรมีอะไรที่จะช่วยทำให้อาการดีขึ้น
เขาก็บอกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็ช่วยๆกัน
จนกระทั่งตอนนี้อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้น
แฟนผมเป็นคนเข้มแข็ง ก็เขาก็สุดยอดนะฮะ
เขาก็กำลังใจดีเขาก็แข็งแรง
แล้วก็ ตอนนี้ก็ทานอะไรได้นะ
แล้วก็ไม่แพ้ไม่แพ้เกมีเท่าไหร่
อาการหลังหลังจากที่ทำคีโมไปครั้งแรกก็คือดีขึ้นเลย
คือโชคดีครับอย่างที่เรียนนะครับว่าได้อาจารย์อาจารย์หมอเก่งนะฮะ
แล้วก็ เป็นจังหวะที่ เอ่อ มันแพ้น้อยมากอะครับซึ่ง
เคสที่แปลกเหมือนกันนะปกติมันจะต้องแพ้ใช่ไหมไม่มีแรงจะต้องอะไรเพราะว่าคุณหมอบอกว่า
การทำเนี่ยต้องดูเกล็ดเลือด ถ้าเกิดเกล็ดเลือดเนี่ย เกล็ดเลือดต่ำก็ไม่สามารถที่จะทำเคมีได้
ภรรยาผมก็พยายามเข้มแข็ง
พยายามทานอาหารพยายามบำรุงรักษาตัวเองให้แข็งแรง
เพื่อที่จะเข้าทำคีโมอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการผ่าตัดลำไส้ออกเลยใช่ไหมครับ ครับ
ก็เท่าที่รู้เกือบโอ้โห สองคืบประมาณเกือบครึ่งศอกได้ครับ ค่อน อืม อืม แสดงว่าตอนนี้ก็ยังเหลือยังเหลือขั้นตอนการทำคีโมอีกเจ็ดครั้ง หก
ครั้งครับซึ่งซึ่งวันนี้ครบรอบ เข็มที่สองพอดี ในการ
ทำครั้งที่สองพอดี ผมก็ยังไม่ว่างอีก ก็ลูกๆครับ ลูกๆเขาเขา
เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมาก
คุณแจซอนจะกลับมาดูแลคุณแม่ไหมครับ
ก็คงคิดว่าเขาตัวเขาเองก็
ก็พยายามโทรมาเช็คครับว่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่างที่ คุณแม่ได้เรียนไปแล้วนะบางท่านก็ทราบไปแล้วว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย

แน่นอนครับ เพราะตอนนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะ
ผมก็อยู่ได้เพราะครอบครัว
ว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะเจอกับตัวเราเมื่อไหร่
ทุกคนต้องเจอนะแต่ว่าจะช้าจะเร็วอยู่อยู่เท่านั้นแหละ
มีสมาธิแล้วก็ ให้กำลังใจกันมากกว่า

เอ๊ะคุณเจสันมีข่าวดีมาบอกครอบครัวด้วยปะคะ
ก็ ทำไมรู้ก่อนผม
ใช่ไหมคะเรื่องตอนนี้ก็น้องน้องกำลังตั้ง ตั้งครรภ์คนที่สองอยู่
ผมอยากให้ไปถามเขามากกว่า นะฮะโทษที
ก็มีอะไรก็ ถามกับน้องซอนเองเลยดีกว่านะฮะเรื่องเรื่องคุณยายซอน
แต่ผมสำหรับผมก็ ทุกวันนี้ก็
ติดเชื้อ ต้องปลอดคนต้องทานอะไรก็ต้องทานอาหารที่สะอาด
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ ให้ให้ให้ดูแล สุขภาพอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีลูกแล้วก็มีญาติสนิทนะครับแล้วก็ เพื่อนก็เป็นห่วงกันอยู่อะไรอย่างนี้
ก็หนักหนาสาหัสเราเหมือนกันพอเอาการเหมือนกันนะ
ก็ครับก็เท่าที่ที่ที่ทำได้นะฮะก็พยายามขยันหางาน แล้วก็ส่วนที่เราเก็บหอมออมริบไว้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วกุญแจซอนช่วยไหม เออ อ๋อ
ไม่ครับก็เป็นครอบครัวครอบครัว support
โอเคครับพี่ขอบคุณนะ
ครับผม ขอบคุณมาก